ที่ไปรบกวนคนอยู่บนคอนโด
ว่าเสียงระคังดังให้แจ้งทางเขตไปก็มีคำตรงคำเตือนออกไปสุดท้ายก็เป็น
เป็นเรื่องของเสียงเพลงของการเต้นแอโรบิกในสวนแถวอนุสวรีชัยคุณผู้ชม
ก็มีคนเขาไปร้องเรียนว่าโอ้โหเสียงมันดังรบกวนเขา
เสียงเพลงจากการเต้นแบบนี้ฮะก็เลยร้องเรียนไปยังเขต
บอกว่าจะให้ย้ายที่เต้นแอโรบิกใหม่ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน
แต่คนที่เขาไปเต้นเขาบอกว่าแหม่มันใช่เหรอ
ค่ะคือเหมือนกับคนที่ร้องเรียนแค่คนคนเดียว

ร้องเรียนไปเขาบอกว่าช่วงเวลาตอนเย็นหัวค่ำเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขานอน

ใช่ แต่คนที่เขาบอกว่าทำไมมาสั่งย้ายแบบนี้ล่ะ นะฮะ
แค่คนคนเดียวร้องเรียนไปคนที่เขาไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สามสี่ร้อย คน

ช่วงเย็นช่วงหัวค่ำมันไม่ได้ช่วงเวลานอนของคนปกติเขา
ที่สำคัญเขตให้ย้ายที่เต้นด้วยนี่แหละครับ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหอะไรที่มันเหมาะสมกันแน่นะครับ
คือผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาก็โพสต์หนังสือ
เป็นหนังสือคำสั่งของเขตราชเทวี
มีนายธิรยุทธ์ภูมิศักดิ์ผู้อำนวยการเขตราชเทวี
ลงนามรับรองคำสั่งด่วนด้วยนะครับ
ให้ย้ายจุดการจัดกิจกรรมเต้นแอโรบิกที่สวนสันติภาพ
จัดที่ลานกีฬาสวนริมบึงมักกะสันแทน
ภายในสวนสาธารณะสวนราชเทวีพิลม
แขวงมักกษันเขตราชเทวี
มีผลหนึ่งพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
ผู้โพสต์บอกว่าคนร้องเรียนมีคนเดียว

เป็นคุณหมอคนเดียวของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลด้วยอยู่แถวอนุสวรีนี่แหละ
ร้องเรียนไปยังสำนักงานเขตราชเทวีบอกว่า
ในสวนเนี่ยมีประชาชนจำนวนมากไปออกกำลังกาย
แต่ส่วนใหญ่ประชาชนไปออกกำลังกายแบบแอโรบิกทุกวัน
จะมีสมาชิกออกกำลังกายประมาณสัก สามร้อย สี่ร้อย คนในการเต้นแอโรบิก
เพราะสะดวกในการเดินทางแล้วก็ต่อรถกลับบ้าน
แต่คุณหมอคนนี้อาศัยระแวกนี้มาเพียงหนึ่งปี
หรืออาจจะน้อยกว่านั้นร้องเรียนไปยังเขตบอกว่า
ให้สมาชิกหลายร้อยคนหยุดเต้นหยุดกิจกรรมนี้
เนื่องจากว่าทำให้มีเสียงดังรบกวนเวลานอนของคุณหมอเพียงคนเดียว
คุณหมอเขาจะนอนสักประมาณหกโมงเย็นเป็นต้นไปคุณผู้ชมแล้วเขาเต้นกันเนี่ยก็ประมาณสักหกโมงถึงหนึ่งทุ่มเหมือนกันเป็นเวลาที่คน
กำลังออกกำลังกายคุณผู้ชมนะฮะ ทีนี้ทางผู้อำนวยการเขตก็ปีมีหนังสือไปถึงสวนสันติภาพ ให้ย้ายกิจกรรมแอโรบิกนี้ไปยังสวนริมบึงมักกะสัน
ซึ่งจุดนี้เขาบอกว่าประชาชนเดินทางไม่สะดวกเลยครับพื้นที่มันก็แคบไม่สามารถรองรับประชาชน สามร้อย สี่ร้อย คนไปเต้นได้

มันมืดก็หวั่นกับเรื่องของมิจฉาชีพด้วย
ดังนั้นผู้โพสต์ก็ขอให้หน่วยงานของรัฐ
ช่วยกันยับยั้งคำสั่งของผู้อำนวยการเขตราชเทวี

เพียงคุณหมอเพียงคนเดียวด้วยนะครับ
มีรายชื่อของประชาชนที่ลงกันไป
ขณะที่หนังสือชี้แจงของสำนักงานเขตราชเทวีบอกว่า
เรื่องร้องเรียนจากเรื่องเสียงดังรบกวน
จากการเปิดเครื่องขยายเสียงในการเต้นแอโรบิกเนี่ย
สำนักงานเขตได้ประสานไปยังสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
ส่งเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์วัดความดังของเสียง
ทำการตรวจสอบความดังเสียงที่เกิดขึ้น
วัดความดังของเสียงวันที่ สิบหก สิงหาคม
ทางเขตรับรายงานบอกว่าผลการตรวจสอบในการวัดความดัง
พบว่าเสียงเพลงของการเต้นมีค่ารบกวนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง เดซิเบล
ซึ่งถือว่าเกินกว่าค่ามาตรฐานของเสียงรบกวน
และมีการปรับปรุงตามคำแนะนำของสำนักอนามัยแล้ว
แต่ว่ายังไม่ลดลงเลย
ทำให้ต้องมีคำสั่งย้ายจุดเต้นไปอยู่อีกจุดหนึ่ง
เพื่อเป็นไปตามคำร้องเรียนของคุณหมอที่มีการร้องเรียนไป
โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่นะครับแบบนี้
ก็เลยคน วิจารณ์กันเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าแบบนี้นะฮะ อืม
ถ้าลดระดับเสียงลงมาแต่เต้นที่เดิมได้ไหมอะ อ่านั่นสิฮะ

อะไรแบบนี้ เขาบอกเขาเต้นชั่วโมงเดียวแล้วทำไมคุณหมอมานอนตอนหกโมงเย็น

เดี๋ยวว่ากันต่อเดี๋ยว ตามให้ต่อเรื่องนี้นะคะแต่ ครับ